มาดูกรณีจ่าเอกเบรุษปากบาราอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นหน่วยซิลนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมมนุษย์กบ
ที่เข้าไปช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับจ๋าแซมด้วย
เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะคะเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
คือก่อนหน้านี้ก็เข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยนะคะ
สุดท้ายเสียชีวิตแล้วญาติก็นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
นายเจ๊อารมณ์ปันปากบาราอายุหกสิบเจ็ดคุณพ่อของจ่าเบรุตนะคะ
บอกว่าลูกชายป่วยหลังจากปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวง
ตอนนั้นคนที่ไปปฏิบัติภารกิจป่วยหลายคนแต่คนอื่นป่วยแล้วก็หาย
แต่ว่าจ่าเอกเบรุษเนี่ยค่ะอาการไม่คงที่ป่วยหายหาย
แล้วก็ซุดในช่วงสองสัปดาห์ก่อนเพราะว่า กินอะไรก็ไม่ค่อยได้
แล้วก็อาการซุดตลอดเลยนะคะ
ทีมข่าวถามพ่อว่า พ่อภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากแค่ไหน
ถึงขั้นน้ำตาไหลแล้วก็บอกว่าภูมิใจมาก
เพราะที่ผ่านมาไม่มีใครรู้ว่าชาวพัทธลุงมีใครเข้าไปช่วยเหลือ
ทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนบ้าง
มีแต่นายกัมพลศักดิ์ศาสดีหรือโฟลกนักปีนเขาเท่านั้น
ส่วนเพื่อนสนิทของจ่าเอกเบรุษนะคะนายอิสราพัทลุงอายุยี่สิบเก้า
ก็บอกว่าเบรุษเป็นคนเรียนเก่ง เป็นไอดอลของเด็กทั้งชุมชนตะโละใสและปากบารา
เด็กในหมู่บ้านอยากเป็นทหารเพราะจ่าเบรุษนี่แหละ

ตอนได้ปีกปลาฉลามเขาวิ่งมาที่บ้านแล้วก็บอกที่บ้านว่า
ฝึกหลักสูตรจู่โจมสำเร็จแล้วดีใจมาก อืม
และตอนที่ไปปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็คุยกันตลอดนะคะ
เพื่อนคนนี้บอกเป็นเรื่องที่ทั้งประเทศติดตามอะค่ะ
ช่วงรักษาตัวก็คุยกันตลอดเพื่อนคนนี้บอกว่าสนิทกันมากจริง
ไม่สบายตั้งแต่อยู่ที่ถ้ำหลวงแล้ว แล้วก็มีการรักษาฟื้นตัว
แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน กลับมาปุ๊บฟื้นตัวเสร็จเรียบร้อยเสร็จ
ฟื้นตัวกลับมาได้นะแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจะไปประจำการอีก
เขาอยากอยากกลับไปประจำการเขาก็กลับไปเป็นแบบเดิมอีก
แล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณสักสี่ห้าเดือน
อาการสุดบ้างดีบ้างสุดบ้างดีบ้าง จนเมื่อวานนะครับผมก็เสียชีวิต
เขาอยู่ใกล้กับจ่าแซมแล้วก็อยู่ในหน่วยเดียวกันที่ทำภารกิจครั้งนั้น
แต่เขากลับมาพร้อมหมวกหนึ่งใบบอกว่านี่กูได้หมวกมาแล้วนะ
เป็นหมวกทหารเรือ แล้วก็เดี๋ยวกูจะทำให้สูงกว่านี้อีก
เขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับปีกที่เป็นรูปฉลามครับ
ก็คือเป็นเป็นปีกของหน่วยซิลหมายความว่าเขาได้ผ่านการฝึกฝน
ผ่านการเรียนรู้จนได้เป็นนักรบพิเศษหน่วยซิล
ฟังจากที่เขาพูดตอนนั้นเขาภูมิใจ เขาภูมิใจมากเขาวิ่งไปนะ
เขาวิ่งไปหาผม เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าช่วงที่จ่าเบรุษอาการเริ่มซุดน่ะนะคะ
ก็พูดเป็นลางเหมือนกันว่าถ้าเขาไม่อยู่
ฝากดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะให้แวะไปหาเหมือนกับตอนที่เขายังมีชีวิตนะ
เพื่อนก็บอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นการฝากฝังแต่เหมือนกับว่าเพื่อนคงรู้ตัวแล้วว่าร่างกายไม่ไหวแล้วจริง
ส่วนทางด้านของในโฟลกนักปีนเขาชาวจังหวัดสตูนนะคะที่ไปร่วมสำรวจโพรงถ้ำที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ไปช่วยทีมหมูป่านะคะก็โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัว
นามฮีโร่ถ้ำหลวงอีกคนซึ่งเป็นคนสตูนด้วยกันที่ยังมีชีวิตอยู่
เหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้หรือเปล่า
เบื้องต้นในทางเทคนิคภาพนี้จะมีการเคลือบผิวครั้งสุดท้ายไปแล้ว
แต่การจะวาดเพิ่มได้หรือเปล่านั้นนะคะต้องรอการสรุปจากกลุ่มศิลปินผู้วาดและผู้ออกแบบด้วยค่ะ
ต้องขอแสงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะคุณคือฮีโร่จริง